ทีนี้ความเคลื่อนไหวถามคุณพิธาเหมือนกัน
คุณพิทาก็พูดถึงเรื่องที่ตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพัก

เท่ากับว่าทำหน้าที่ให้ประชาชนไม่ได้

แล้วก็มีโอกาสมากกว่ามาทำหน้าที่แทน
เพื่อให้ระบบการตรวจสอบในรัฐสภาเนี่ย
คือก้าวหน้าแล้วก็รวมถึง
ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านเดินหน้าไปได้
ฝ่ายค้านจะเข้มแข็งได้ก็ต้องมีผู้นำก่อน
ก็ต้องผมก็ต้องเอาส่วนรวมมาก่อนส่วนตัว
แล้วก็ต้องลาออกและที่ลาออกเมื่อวานก็เพราะว่า

ถ้าผมลาออกช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้เตรียมเตรียมกระบวนการไม่ทัน
ก็ชี้แจงแหละว่าส่วนรวมมาก่อนส่วนตัว
แล้วก็ขอเปิดทางให้การทำงานฝ่ายค้านมีประสิทธิภาพเข้มข้น
ระหว่างที่รอกระบวนการศาลจะใช้เวลาที่รออย่างคุ้มค่า
ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกพักทั้งลุกแล้วก็รับในเชิงการทำงาน
นี่นี่ไปร่วมงานสัมมนาเห็นต่างอย่างเข้าใจ
เมื่อวานนี้นะคะที่ใส่เสื้อเชิดสีฟ้าลายตัวนี้ค่ะ

เมื่อวานจัดงานที่สยามภารกรนะคะ ครับ